ผลงานปีที่แล้วไม่ค่อยดีนะครับจะพยายามทำให้ครั้งนี้มันดีกว่าเดิม
การติดทีมของเด็กใหม่หลายคนก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์ดีจากพี่
เหมือนที่เขาเคยได้รับตอนที่เริ่มมาเข้าแคมป์ทีมชาติใหม่
เพื่ออนาคตจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักครับ
เป็นอีกครั้งครับต่อจากปีที่แล้วที่ได้มาครับ
แต่ปีที่แล้วก็ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับปีนี้ก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีครับ
เพื่อที่เราจะคว้าแชมป์ในรายการนี้
หวังว่าน้องๆ หลายๆ คนที่ขึ้นมาใหม่ก็นำประสบการณ์จากพี่ๆ
หลายคนที่เคยไปเล่นทั้งลีกต่างประเทศมาแล้ว

เพื่อในอนาคตได้เป็นตัวหลักของทีมชาติต่อไป
ไทยมีการเตรียมทีมที่ดีทุกคนอยู่ในสภาพพร้อมเจอกับเลบานอน
ส่วนอเล็กซานเดอร์อิลิชนะครับซึ่งเป็นกุญสือเดบานอนก็บอกว่า
ไทยเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีครั้งนี้ก็ประมาทไม่ได้
เต็มที่กับรายการนี้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสู่บอลโลก
รอบคัดเลือกแล้วก็เอเชียนคลับ ส่วนธีราทรบอกว่า
ก็ไม่มีความกดดันแม้ว่าจะไม่ผ่านเข้าชิงมาหลายครั้ง
แต่ก็เชื่อว่าการซ้อมและเตรียมทีมที่ดีแล้วก็เพื่อร่วมทีมทุกคน
ซึ่งก็มีความกระหายอยากจะโชว์ผลงานให้ออกมาเพื่อผ่านเข้า
นาทีอีรักษ์เจอกับอินเดียก่อนคู่แรก
แล้วก็ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับเลบานอนนะครับ
คู่นี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันครับ